คุณผู้ชมหลายคนคงสงสัยนะครับว่า
หมอชิดจะย้ายไปที่ไหนหรือว่าจะอยู่ที่เดิม
ปัจจุบันหมอที่สองก็อยู่ในพื้นที่ของเขานะครับ

แต่ว่าเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นว่า
อีกหกปีข้างหน้าหมอชิดใหม่ที่เราเรียกกันเนี่ย
ย้ายกลับมาจุดเดิมที่เคยอยู่
ทางด้านของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร

ในการย้ายสถานีขนส่งหมอชิดสองในปัจจุบัน
หรือว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
ไม่จำเป็นต้องศึกษาใหม่ไม่ต้องศึกษาเพิ่ม
ย้ายครั้งนี้คำนึงถึงความสะดวกสบายของประชาชนในการเชื่อมต่อการเดินทาง
เพราะว่าจุดนี้แน่นอนมีรถไฟฟ้าในการเข้าเมืองก็คือสายสีเขียว
และรถไฟฟ้าใต้ดินคือสายสีน้ำเงิน
ที่สำคัญมีป้ายรถเมย์ขอสมกรหลายสายก็จอดอยู่นะครับ
แล้วก็คำนึงถึงการรองรับปริมาณความต้องการในการใช้งานในอนาคตด้วย
ทางด้านของนายจิรษักยาวัชสกุล
เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบกษออกมาระบุว่า
การย้ายหมอที่สองเป็นนโยบายที่ต้องปฏิบัติล่าสุดนั้นก็อยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้
เรื่องของการสร้างอาคารต่อจากศูนย์ซ่อมบำรุงเดิม
อาจจะเป็นอาคารสี่ชั้นซึ่งต้องศึกษาว่าโครงสร้างอาคารเดิมนั้นสามารถรองรับรถทัวร์ได้หรือเปล่า
ประมาณขนาด สิบห้า เมตรเข้าไปจอดได้หรือไม่นะครับ
โดยต้องเตรียมแผนจัดการจราจรในการเข้าออกรวมไปถึงต้องหาพื้นที่ในการจอดรถสำรองด้วย
เพราะแน่นอนถ้าเกิดย้ายมารถต้องติดมากกว่าปัจจุบันอย่างแน่นอน
ห่างจากสถานีขนส่งหมอชิดสองที่ตั้งอยู่เดิมประมาณสามกิโล
จะจอดรถสายยาวที่มีระยะทางในการเดินทาง สองร้อย กิโลเมตร จากกรุงเทพมหานคร
ใช้พื้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตารางเมตร
โดยจะใช้วิธีการก่อสร้างอาคารหลายชั้นขึ้นไปครับ
แล้วก็นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาให้บริการลักษณะเดียวกันกับที่โตเกียวของญี่ปุ่น
ว่าจะเปิดได้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืออีก หก ปีข้างหน้า
สำหรับรถโดยสารระยะสั้นที่วิ่งไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรจากกรุงเทพ
อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ
ก็คือจุดเดิมนะครับบนเนื้อที่ หกพัน ตารางเมตร
สะดวกในการเชื่อมต่อกับรถขอสมกแท็กซี่และรถไฟ
โดยกระทรวงคมนาคมก็กำชับให้วนรถไปรับส่งผู้โดยสาร
ระหว่างสองสถานีเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก
หรือว่าใช้เป็นรถชาร์เตอร์บัสด้วยนะครับ